สวัสดีครับนอกจากพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ที่จะเกิดขึ้นจากปริมาณน้ำฝนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง

ใต้ครับถึงแม้ว่าฝนจะไม่ตกเยอะเท่า

ดูเหมือนว่าจะแรงกว่าครั้งก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะครับ
ดังนั้นในวันนี้มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับปัจจัยเกิดจากอะไร
แล้วก็จะแรงไปถึงเมื่อไหร่จุดไหนต้องระวังกันบ้าง

คือลักษณะการเปลี่ยนแปลงของกระแสอากาศที่มีผลต่อเมืองในของเราตอนนี้นะครับ
หลักยังคงเป็นเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่มเมืองไทยของเรานะครับ
พัดจากบริเวณมหาสมุทรอินเดียนะครับข้ามฝั่งมาแบบนี้
ก่อนหน้านี้เรามีพายุหนึ่งลูกนะครับเหนียวนำทำให้มรสุมนั้นแรงขึ้นนะครับ
แล้วก็พายุลูกนี้ขณะนี้เองก็กำลังจะค่อยเคลื่อนตัวไปยังประเทศพม่านะครับ
ก็ทำให้บริเวณทางตอนบนภาคเหนือภาคอีสานยังคงมีฝนอยู่นะครับ
แต่ว่าแน่นอนครับสิ่งที่จะต้องจับตาต่อไปก็คือพายุลูกนี้นะครับ
ถือว่าเป็นพายุลูกใหญ่เลยทีเดียวก็มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุไต้ฝุ่นที่เป็นระดับซุปเปอร์ได้อีกหนึ่งลูกนะครับ
พายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ต่อเนื่องขึ้นไปบริเวณทางตอนบนไม่ได้เข้าสู่เมืองไทยนะครับ
เข้าไปจีนนู่นเลยนะครับในช่วงวันที่ยี่สิบสามนะครับ
ก็จะมีผลสำคัญต่อลักษณะกระแสลมในเมืองไทยของเราด้วยนะครับ
สังเกตว่าพายุลูกนี้จะดูดลมจากบริเวณมหาสมุทรอินเดียเนี่ยนะครับ
ข้ามเมืองไทยของเราแล้วก็เข้าสู่ใจกลางของพายุลูกนี้ก็จะเป็นผลพวงให้
ลมที่เข้ามาปะทะในแนวพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามันรวมไปถึงภาคตะวันออกมีกำลังแรงด้วยนะครับ
แรงแบบนี้เองก็ทำให้เกิดคลื่นสูงเกิดขึ้น
คุณผู้ชมดูสีม่วงคือคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ
เข้ามาประชิดติดแนวชายฝั่งบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลาง
จะพบว่ามีการกินพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว
แล้วก็จะค่อยอ่อนกำลังลงหลังวันที่ยี่สิบสองนะครับ
ซึ่งก็เป็นช่วงที่พายุนั้นเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นั่นก็หมายความว่าชาวใต้นะครับใครที่จะออกเดินเรือรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง คงอาจจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิต
โดยเฉพาะใครที่จะต้องออกเดินเรือใครที่จะต้องทำกิจกรรมต่างตามแนวชายฝั่งก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
ทบทวนกันหน่อยนะครับเรือที่จะสามารถฝ่าคลื่นที่มีความสูงได้จะต้องมีความยาวเท่าไหร่กันบ้าง
ปกติแล้วเรือที่จะสามารถผ่าคลื่นที่มีความสูงได้เนี่ยนะครับจะต้องมีความยาวเรือมากกว่าความสูงของคลื่นสามเท่านะครับ
ตัวอย่างเช่นถ้าหากคลื่นมีการประกาศออกมาคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
ดังนั้นเรือที่จะสามารถฝ่าลำคลื่นได้เนี่ยนะครับก็จะต้องมีความยาวของลำเรืออยู่ที่ประมาณสามเมตรขึ้นไปนะครับ
สามารถฝ่าคลื่นไปได้นั่นก็หมายความว่าถ้าหากมีการประกาศเตือนในระยะนี้ก็คือ สองถึงสี่ เมตรเนี่ยนะครับ
ก็คือคูณสามไปเป็นหกเมตรนะครับคือความยาวของลำเรือ
หากคลื่นสูงสี่เมตรเรือที่จะสามารถฝ่าคลื่นได้เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นเรือที่มีความยาวสิบสองเมตรขึ้นไป
จึงจะสามารถฝ่าคลื่นได้อย่างปลอดภัยแต่ที่แน่นอนช่วงนี้ถ้าหากงดได้ก็ควรที่จะงดนะครับ
เพราะว่าคลื่นที่แรงรวมกับฝนที่ตกนั้นก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุจนนำมาซึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ
และนี่คือเรื่องราวที่มาย้ำเตือนกันในรู้ก่อนร้อนหนาว ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ